คุณผู้ชมชาวจังหวัดยะโสธรน่าจะสบายใจไปได้เปราะหนึ่ง
เพราะก่อนหน้านี้ค่ะเกิดเหตุคนร้ายตระเวนลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอเมืองยะโสธร
ล่าสุดคนร้ายรายนี้ถูกจับกลุ่มตัวแล้วนะคะ
ถามว่าตำรวจเข้าไปขยายผลจากอะไรก็กล้องวงจรปิดไง
กล้องวงจรปิดในบ้านผู้เสียหายที่เขาไปแจ้งความไปขยายผลจากกล้องวงจรปิดเหล่านั้น
แล้วไปดูตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีจนกระทั่งไปพบจุดสิ้นสุดของคนร้ายคือ
ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองยะโสธรจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
คุณนับดูสิโอ้โหเยอะมากเลยนะคะเงินสดหนึ่งหมื่นแปดพัน
กับอีกยี่สิบบาทสร้อยคอทองคำสิบเอ็ดเส้นแหวนทองสิบแปดวงสร้อยข้อมือสี่เส้น
เลี่ยมทองสิบเอ็ดองค์ต่างหูหกคู่และนาฬิกาอีกหนึ่งเรือน

หลังจากที่ตำรวจนำตัวมาแถลงข่าวแบบนี้แล้วนะคะ
ก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกก็คือบ้านผู้เสียหายที่เขาไปแจ้งความ
ในหมู่บ้านประชาสรรค์ตำบลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธร
ผู้ต้องหาค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ในป่าละเมาะ
แล้วก็ปีนรั้วข้างบ้านเข้าไปภายในบริเวณบ้านของผู้เสียหาย
จากนั้นไปหยิบเสื้อของเจ้าของบ้านมาสวมใส่
กะว่าจะอำพลางตัวไงอำพลางตัวเสร็จปุ๊บไปงัดประตูหลังบ้านเข้าไป
หรือค้นหาทรัพย์สินจนกระทั่งได้ไปแล้วก็หลบหนีไปนะคะนี่ไง
กล้องวงจรปิดของบ้านผู้เสียหายเขาจับภาพได้หมดเลยค่ะ
พฤติกรรมมันชัดเจนมาก คุณผู้ชมนี่จุดแรกผ่านไป
ทีนี้ไปดูจุดที่สองที่ตำรวจนำตัวนายคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คืออยู่ในตำบลในเมืองผู้ต้องหาค่ะ
อันนี้คนละจุดแล้วนะผู้ต้องหาได้ปีนกำแพงบ้าน
บ้านหลังบ้านพักแล้วก็งัดหน้าต่างเข้าไป
แหวนทองคำแหวนเพชรอีกหลายวงแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เป็นยานพานะในการก่อเหตุ
ผู้ต้องหายอมรับว่ายืมเพื่อนข้างห้องข้างห้องเช่า
ตระเวนใช้ก่อเหตุลักษัพแบบนี้นะคะ
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะว่าได้ตระเวนลักทรัพย์
ตามบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองยะโสธร
จริง ซึ่งทรัพย์สินที่ได้มาถามว่าเอาไปทำอะไร
ไปขายบ้างไปจำนำบ้างเงินที่ได้มาเอาไปเที่ยวเตร
แล้วก็แบ่งให้แฟนสาวบางส่วนเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยนะ
แฟนสาวรู้เห็นไหมข้อหารับของโจรจะมีหรือเปล่า
รับว่าเหยื่อลายล่าสุดเนี่ยลงมือก่อเหตุคือ
สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาซึ่งผู้เสียหายเป็นคนขายยาคู
ที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติ
ผู้ต้องหารายนี้นายวิทยากรเอ้าไปพบว่ามีหมายจับของศาลจังหวัดกาลสินนะคะ
ถูกจับได้ในข้อหาคือลักทรัพย์ในเคหาสถาน
แล้วก็ผู้ต้องหารายนี้เคยต้องโทษจำคุกข้อหารักทรัพย์มาก่อน
พ้นโทษมาเช่าห้องพักอยู่ที่จังหวัดยะโสธร
เป็นนุ่มกาลสินนะอำเภอกรรมรสัยค่ะมาเช่าห้องพักอยู่ที่เยอะโสธร
แล้วก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์เป็นอาชีพตามบ้านเรือนของประชาชน
สุดท้ายมาถูกจับกุมได้นะคะตำรวจก็ต้องมีการแจ้งความ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลยนะ
อืมเมื่อวานนี้เจ้าของบ้านที่เป็นสาวยาคูเขาบอกว่าอยากจะได้ของคืน
คือเขาหายไปสามสิบบาทหมายถึงทองนะเขาบอกว่าได้คืนมานิดหนึ่งก็ยังดีนี่
ส่วนหนึ่งต้องเป็นของเขาแน่ เออดีใจด้วยเนี่ยนะคะ ค่ะ